แต่ว่าภัยธรรมชาติครั้งนี้เกิดขึ้นในประเทศจีน

เป็นน้ำท่วมฉับพลันในเมืองกวางโจของประเทศจีนเมื่อวานนี้
ปกติแล้วนะคะน้ำจะทันลักเข้ารถปกติ

แต่ว่าคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่น้ำทะลักเข้ารถโดยสารนะคะ

นั่นแหละครับถ้าเป็นรถยนต์ทั่วไปก็ว่าไปอย่าง

แต่แสดงว่านี่น้ำท่วมสูงนะฮะ
นี่คือคลิปภาพเหตุการณ์
ขณะที่น้ำนั้นเริ่มเอิดทะลักเข้าท่วมรถเมย์คันหนึ่ง
ในเมืองกวางโจมณฑลกวางตุ้งของจีนนะคะ
ที่ผู้โดยสารบนรถเป็นผู้ถ่ายคลิปเอาไว้
เหตุการณ์น้ำไหลเข้าท่วมรถโดยสารแบบนี้
ไม่ได้เกิดขึ้นกับรถคันนี้เท่านั้น
แต่ว่ารถโดยสารทุกคันที่จอดรถลุยน้ำท่วม
ย่านธุรกิจของกวางโจเมื่อวานนี้
ต่างก็ต้องเจอกับสภาพเช่นนี้ด้วยกันนะคะจนทำให้คลิปในลักษณะ
เป็นจำนวนมากในโลกโซเชียลมีเดียของจีนค่ะ สำหรับการจราจรในเมืองกวางโจวกลายเป็นอัมพาตเมื่อวานนี้หลังจากที่เกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง
ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะรถไฟใต้ดิน
และอุโมงหลายแห่งนี้ถูกน้ำท่วมบางพื้นที่ค่ะ

ก่อนที่จะเริ่มลดระดับลงในช่วงบ่ายค่ะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลก็ต้องเร่งออกมาทำความสะอาดพื้นผิวถนน
เพื่อให้การจราจรสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติค่ะ